ถ้าคุณแม่ดูแล้วคุณแม่คิดว่าที่นี่ที่ไหน

บางกะปิ จะให้ฉัน ไม่ หนูบอกให้คุณแม่โฟกัสตรงภาพหนูหนูคิดว่าแม่เห็นภาพแล้วแม่คิดว่า
อยู่แถวไหน ไต้หวันลูกสาขาหนึ่งไหนเขาเขียนนั่นน่ะ

หลายคนคิดว่าเป็นเมืองไทยเพราะว่าโลเคชง location เห็นไหม

ที่สำคัญทำไมคนต้องพูดถึงเสาไฟฟ้า
ดาราฮอลลีวูดมาก็ถ่ายเสาไฟฟ้า

หนูเคยไปบางประเทศเขาอยู่ใต้ดินหมดแล้วคุณแม่

คุณแม่เคยเห็นไหมแบบไปยิ่งแบบสี่แยกนะแยก

เคเบิ้ลโทรศัพท์สายอะไรเยอะแยะ

ไม่เขาบอกว่าอีกหน่อยหาเสียงครั้งหน้า
แต่ละพักเขาอาจจะต้องพูดว่าเอาลงดินหมดแล้ว
เอาลงดินแต่ว่าที่ร้านนี้ต้องบอกนะว่า
นอกจากสายไฟเสาไฟต่างนานาแล้วเนี่ย

เข้าไปแบบประเทศไทยได้เลยเนี่ยคุณแม่เห็นไหมดู

เนี่ยกระติกนงกระติกน้ำแก้วน้ำเหมือนอยู่ในประเทศไทย
แล้วพี่ดูโต๊ะเก้าอี้ผ้าคุมโต๊ะ
ทุกอย่างนี่คือแบบประเทศไทยชัดจะมีรถเข็นขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างหน้า
บอกว่าเจ้าของร้านก็คือเป็นคนไทยเชื้อสายจีน
แล้วก็ไปตั้งร้านไปตั้งรกรากอยู่ที่ไต้หวัน
ปรากฏว่าเนี่ยทางคุณเฟซบุ๊คของคุณเจนี่หยางบล็อกเกอร์ชาวไต้หวันเขาบอกว่า
เข้าไปแล้วตกใจด้วยว่าอยู่เมืองไทย อะหลายหลายครั้งที่เราไปร้านอาหารต่างประเทศเนี่ย ทุกเมืองไทยจริง
รู้สึกว่ารสชงรสชาติมันอาจจะไม่เหมือนอันนี้รสชาติก็เหมือนอีกคุณแม่
เหมือนนั่งกินเนี่ยก๋วยเตี๋ยวเรืออยู่รังสิตเนี่ยแม่ มันเหมือนกันแต่เขาบอกว่าตัวเนี้ยก๋วยเตี๋ยวเรือมันเหมือนมาก
ไม่ว่าจะมีมันมีเมนูอื่นนะคุณแม่พวกคอหมูยงคอหมูย่างก็มีนะ มันเหมือนมากเขาบอกว่าหลาย
จากเมนูก๋วยเตี๋ยวแล้วเนี่ยปีกไก่ทอดเกลือหมูสามชั้นทอดน้ำปลานี่คืออร่อยเวอร์
รวมไปถึงนมเย็นและชาไทยขนมหวานอย่างเฉาก๊วยนมสดก็มีไอติมกะทิก็มี
ดังนั้นก็คือมันเลิศแม่โหวตที่เนี่ยใช่ไหมพี่เมย์ไปตลาดสดไหมล่ะ

ไต้หวันเขาบอกชอบกินอาหารไทยมากนะ ใช่

ทีเกลียดหน้ากันแบบเหมือนคู่กัดนะ
แต่พอไปไต้หวันไปแบบมืดไงไปจับเจอกันแล้วก็เอ้าเป็นความรักซะงั้นงงไปหมดแม่

นี่ถ้าคนไต้หวันชอบกินก๋วยเตี๋ยวของไทย
บอกว่าคนไทยเองก็ชอบทานขนมหวานของทางไต้หวันเหมือนกัน

โอ้มีแบบขนมพุดเดิ้งพุดดิ้งอะไรหลายอย่าง

คุณแม่ขายดีมากนั้นน่ะ ใช่ไหมแถวเกาทรงเนี่ยเขาเลิศเลยนะ ใช่
แล้วแบบอย่างหนูไปนี่คือแบบเหมือนอัญมณีแห่งชาติเลยนะ
คือทุกคนจะโหวตจะลุมโหวตเวอร์
สวย ภูมิใจความเป็นไทย
หนูไปกระโดดเล่นหน้าตึกก่อนนะลูกนะแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นมา ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น ห้า โมงสี่ สิบห้า ห้า โมงสี่ สิบห้า